เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพตรงบ่อซ่วมหรือบ่อเกลอะนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไปกู้ศพขึ้นมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปกู้ศพขึ้นมา
แล้วก็สืบทราบว่าเป็นฝีมือของหลานนะฮะ
เนี่ยบ่อที่ถูกหมกศพเอาไว้นะครับ
คือตำรวจสพกันธรรักษ์พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยนะฮะ
ต้องใช้ผ้าในการดึงร่างของนายทันแจ่มเชื้ออายุเจ็ดสิบห้าปีผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านขึ้นมาจากบ่อเกลอะ
หลังบ้านพักในตำบลจานใหญ่อำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสเกตนะครับ
สภาพศพภายในบ่อคือนอนตะแคงขดตัวในบ่อ
ร่างกายนะฮะแน่นอนว่าเลอะเทอะเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล
ส่วนการชนะสูตรในเบื้องต้นนะฮะพบว่าศีรษะเนี่ยฮะ
ถูกทำร้ายด้วยของมีคมหลายครั้งจนเป็นแผลทั่วศีรษะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วกว่าสองวันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพบนะครับ
ซึ่งหลานสาวของผู้ตายอายุ สิบเจ็ด ปีนะฮะซึ่งบ้านอยู่ใกล้กัน
เป็นคนแรกที่พบความผิดปกติเพราะว่าผู้ตายหายตัวไปสองวันฮะ
กระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ก็เลยออกตามหา แล้วก็มาเปิดบ้านดู
นี่คือหน้าของคุณปู่ผู้ตายตอนที่ยังมีชีวิตและถ่ายรูปไว้
แต่ว่าตอนที่อยู่ในบ่อเกลอะจำสภาพแบบนี้แทบไม่ได้นะฮะ
ปรากฏว่าหลานสาวออกตามหาพร้อมกับคนในครอบครัว
มาเปิดบ้านดูพบรอยคราบเลือดบนที่นอน
แจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพร้อมประสานตำรวจมาตรวจสอบนะฮะ
ก็พบร่องรอยคราบเลือดติดอยู่ประตูหลังบ้าน
เปิดบ่อเกลอะจนกระทั่งพบศพผู้ตาย

อกจากนี้ยังพบมีดอิโต้ที่ใช้ในการก่อเหตุสองเล่ม
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
โดยญาติสงสัยว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นนายสุธิพงศ์แจ่มเชื้อ
อายุ ยี่สิบสาม ปี หลานชายของผู้ตายนะฮะ
ตำรวจแกะรอยออกตามหาจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มได้
ที่ไซส์งานก่อสร้างแห่งหนึ่งในตำบลเวียงเหนืออำเภอกันธรรักษ์
ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายสุธิพงศ์
ผู้ก่อเหตุนะฮะหลานชายของคุณปู่

ก็ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร
สอบสวนนายสุธิพงศ์ให้การรับสาภาพ

บอกเมื่อสองวันที่แล้วผมโมโหมาก
เพราะเชื่อว่าปู่ไปแจ้งตำรวจ
ให้มาจับกลุ่มตัวเขาในเรื่องที่เขาเสพยาบ้า
ประกอบกับเขาก็เสพยาบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงกับปู่ทีนี้ครับเขาเอามีดมาสองเล่มเลยนะ
คุณนะนี่ถืออยู่แบบนี้ฟันไปที่ศีรษะปู่จนเสียชีวิต
ไม่ได้ฟันครั้งเดียวคุณฟันหลายครั้งนะฮะ
จากนั้นก็ลากศพของปู่ลงไปทิ้งในบ่อเกลอะหลังบ้าน
เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็หนีไปอยู่บ้านแม่
ในพื้นที่บ้านหนองคันตาลอยที่อำเภอกันธรรักษ์นะครับโดยอ้างกับแม่ว่าแบบนี้
บอกว่าเบื่อปู่เพราะโดนดุด่าบ่อยไม่อยากอยู่กับปู่แล้ว
ก็เลยหนีมาอยู่กับแม่นี่ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ก็พบตกอยู่แถวนี้แหละนะฮะใกล้ๆกับบ่อเกลอะเนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้ภาพวงจรปิด
บริเวณไซส์งานก่อสร้างที่ผู้ก่อเหตุไปทำงานกับแม่นะครับ
โดยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีของเมื่อวานนี้นะฮะถ้าดูจากภาพวงจรปิด
จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะนี่คันนี้แหละฮะ
นั่งรถกระบะคันสีดำมาพร้อมกับแม่แล้วก็เพื่อนร่วมงาน
มาที่ไซส์ก่อสร้างที่ตำบลเวียงเหนือนะครับโดยจะอยู่ห่างจากบ้านแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ประมาณ สี่ กิโลเมตร ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีนะครับ
จะเห็นว่าแม่ของผู้ก่อเหตุคนนี้นะฮะยังเดินมาซื้อของอะไรอยู่ตามปกตินะครับ
แม่ไม่น่าจะทราบว่าลูกชายไปก่อเหตุฆ่าปู่มา
เพราะว่าลูกชายบอกกับแม่ว่าแค่เบื่อปู่ปู่ดุด่าก็เลยขอมาอยู่กับแม่
ถึงเห็นว่าตำรวจสพกันธรรักษ์นี่แหละฮะนี่ตำรวจมาแล้วนะฮะ
ขับรถเข้ามาสามคันเพื่อไปที่ไซต์งานก่อสร้าง
แล้วไปควบคุมตัวนายสิทธิพงศ์โดยใช้เวลาไม่นาน
ก่อนที่รถตำรวจจะขับออกไปเพราะสามารถควบคุมตัวไว้ได้แล้ว
นะครับ จากนั้นนะฮะคุณเนติชาว
บ้านหลังเกิดเหตุบ้านที่มีบ่อเกลอะที่ก่อนหน้านั้นมี
ศพของคุณปู่ผู้ก่อเหตุอยู่ในนี้

บริเวณโถงกลางบ้านใกล้กับห้องน้ำ
ก็ยังมีรอยคราบเลือดของผู้ตายกระจายอยู่บางส่วนนะครับ
เพราะญาติญาติทำความสะอาดไปบ้างแล้วแต่ก็ทำได้ไม่หมด
ส่วนบริเวณหลังบ้านนะฮะญาติได้นำเสือ
แล้วก็ที่นอนที่มีคราบเลือดของผู้ตายใส่ถุงดำเอามาวางไว้นะครับ
คุณเนติชาวบอกว่าหลังบ้านเป็นมุมแคบ
ส่วนบ่อเกลอะที่พบศพอยู่ตรงมุมของตัวบ้าน

โดยบ่อเกลอะมีความลึกประมาณสี่เมตรนะครับ
แต่ตอนนี้ได้สูบน้ำออกไปบางส่วน
เดินขึ้นไปที่ชั้นสองของตัวบ้านนะฮะ
บ้านญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ญาติบอกว่าปกติผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
ก็จะนอนอยู่ด้วยกันตรงราวแขวนเสื้อเนี่ยนะฮะ
แต่ตอนนี้เสื้อผ้าต่างของผู้ก่อเหตุเนี่ย

เพราะว่าผู้ก่อเหตุได้เก็บเสื้อผ้าไป
ก่อนจะหลบหนีไปอยู่ที่บ้านแม่
ด้านนางสาวจูนหลานของผู้ตายเล่าให้ฟัง
บอกว่าตาของเธอหายไปจากบ้านเมื่อสองวันก่อน

ตาหายไปไหนก็เลยเดินไปดูที่บ้าน
พอเปิดประตูบ้านโอ้โหกลิ่นมันเตะจมูกเลยคุณ
กลิ่นอะไรรู้ไหมฮะกลิ่นคาวเลือด

อยู่ตามตู้ตามพัดลมเลือดสาดกระจายนะฮะ

ไม่เห็นอะไรแม้กระทั่งตาของเธอ
จึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จนสุดท้ายนะฮะตำรวจก็มาตรวจสอบ
และพบว่าตาของเธอกลายเป็นศพ
ถูกฝังอยู่ในบ่อเกลอะนะฮะ

เป็นผู้ชายสี่คนแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคน

เป็นหลานจากลูกคนสุดท้อง

เงียบหน่อยเหมือนจะเป็นคนเก็บกฎ

เพราะว่าญาติฝั่งเธอเธอต้องเรียกคุณตานะฮะ
เธอเป็นลูกของลูกสาวคุณตานะครับ

ตาก็จะไม่ไปดุด่าหลานพร่ำเพื่อ
ดันดันก่อนมา
แรกยังไม่เห็นว่าพวกเสือพวกอะไร

ก็เลยว่าแกก็พูดกับป้าว่า

ถ้ามีบ้านคนตายอยู่ที่บ้าน

แต่ไม่เห็นแกก็เลยผิดสงสัยค่ะ

ค่ะหนูก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน

ก็อยากให้แบบชีวิตแรกชีวิตอะค่ะ

ผู้ช่วยประเสริฐบอกว่าหลังจากที่
รู้ข่าวว่าหลานสาวของคุณตา
วิ่งมาบอกว่าคุณตาหายไปจากบ้าน

คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอกใจนะคุณ

ว่าผู้ตายน่าจะถูกฆาตกรรม

โอ้โหเห็นรอยเลือดแล้ว

จึงเดินตามหาจนมาโอ้โห

โอ้โหเป็นศพนะฮะซึ่งเท่าที่เห็น

ผู้ก่อเหตุจริงจะเป็นคนเงียบ
แต่ก็ดูเป็นคนร้ายลึกนะคุณนะ
เมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยเคยไปก่อเหตุขว้างค้อนใส่ชาวบ้านในหมู่บ้าน จนชาวบ้านได้รับบาดเจ็บมาแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะหลังจากที่คุณเนติชาวทีมข่าวของเราคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ทางไปที่แม่บ้านแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปอยู่
พบว่าอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ
ไปพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุแล้วก็พ่อเลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
เปิดเผยว่าลูกชายเพิ่งสมัครทหารไป
มีกำหนดจะเข้าไปฝึกทหารวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมจะถึงนี้แล้วนะฮะ
โดยลูกชายมาหาล่าสุดเมื่อเจ็ดวันก่อน
มาขอเงินหนึ่งร้อยบาทแต่แม่ก็ไม่มีให้ครับ
สุดท้ายแม่ก็ต้องไปขอจากยายเอามาให้ลูกอีกที
พอให้ลูกเสร็จร้อยหนึ่งลูกก็หายตัวไปแล้ว
กระทั่งหกโมงเช้าของเมื่อวานนี้ลูกชายเดินทางมาหา
เพราะปกตินะลูกชายจะขี่รถมาทีนี้เดินเท้าเปล่ามา
พอมาถึงลูกชายก็มาขออยู่ด้วย
เธอก็เลยพาไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านปู่นะครับ

เธอถามลูกชายนะอ้าวแล้วปู่ไปไหนอะ
ลูกชายบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นมา สองสาม วันแล้ว
ตอนนั้นก็ไม่เอกใจอะไรนะฮะ
หลังจากนั้นประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
หลานสาวก็มาบอกว่าปู่ตายแล้ว
ซึ่งเธอเองก็พยายามสอบถามลูกชายเหมือนกัน
ตอนแรกลูกชายก็ปฏิเสธแบบสีหน้านิ่งเฉยนะครับ
ท้ายที่สุดลูกชายยอมรับสาภาพ
แล้วก็ขอให้เธอพาไปมอบตัวนะครับ

และที่ผ่านมาพยายามบำบัดแล้วแต่ก็ไม่หายนะฮะ

ลูกชายก็เพิ่งถูกจำคุกไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือน

ข้อหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายชาวบ้าน
เอาค้อนไปคว่างชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ออกจากคุกก็คิดว่าลูกจะเป็นคนดีจะกลับตัว
แต่สุดท้ายมาอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งเดือน

แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าปู่แท้นะฮะ
เรื่องมันเป็นไปแล้วเนอะแม่ก็ไม่อยาก
แบบว่านั่นก็ลูกนั่นก็ปู่เขา

เสียใจมากเลยเอาตรงเอาชีวิตกลับคืนมาไม่ได้
แต่คนที่ทำก็คือลูกเราให้ไปใช้กรรมในคุก
เราก็บอกเขาเขาสอนเขาอยู่เราไม่ได้สอนแบบนี้

ปู่แท้เลยเลี้ยงเขามารักเขา
ก็แม่ก็อยากบอกว่าให้ใช้กรรมในคุก
แค่นั้นยังไงก็ลูกค่ะแต่ว่าก็ใช้กรรมในคุก
ค่ะ แล้วแต่สารจะตัดสิน
ส่วนร่างของปู่ทันขณะนี้ได้ส่งชนะสูตร

ส่วนเรื่องของคดีนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ตำรวจจะนำตัวนายสุธิพงศ์หลานชาย
แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ

จะสอบปากคำผู้ต้องหาโดยละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เตรียมส่งฝากขังต่อศาลจังหวัดกันทรลักษณ์ต่อไปนะฮะ